เตือนภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะคะพาไปดูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวะกดเงินเนี่ยหันหลังให้รถทีนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือลงจากรถ
ก็ถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะสองสาวตระเวนงัดร้านขายโทรศัพท์ของกลางเพียบเลยนะคะ
เผินเป็นเหมือนพนักงานมาเติมของนะแต่จริงแล้วเป็นโจร
คนแรกคือนางสาวบุญธริกาปัญญาวัย อีกคนคือนางสาวกมลมานทองแรงค่ะ
ถูกจับได้ที่บ้านซอยตรอกแดงเขตเทศบาลเมืองปากช่อง
รู้มาด้วยว่าสองคนนี้เนี่ยเขาตระเวนงัดร้านโทรศัพท์
ภายในเขตเทศบาลมาแล้วทั้งหมดสี่ร้านด้วยกัน ล่าสุดที่เห็นในภาพก็คือ
งัดร้านทรูพาสเนอร์ค่ะกล้องวงจรปิดก็บันทึกไว้อย่างชัดเจน
คือคนที่เข้าไปเอาโทรศัพท์มือถือใส่รังที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
คือนางสาวบุญธริกาเข้าไปคนเดียวอย่างที่บอกว่าทำงานใจเย็นมาก
ค่อยค่อยเปิดตู้หยิบโทรศัพท์เรียงใส่รังอย่างดีส่วนเพื่อนอีกคนนึงนางสาวกมลมานเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ดูลาดเหลาอยู่ด้านนอก ใช้เวลาขโมยของเนี่ยสองชั่วโมงกว่าเลยนะ
คือใช้เวลานานมากแล้วพอได้ของเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้ว
ก็โทรเรียกเพื่อนเนี่ยให้ขี่รถมารับ พอได้ทรัพย์สินก็ตระเวนไปขายให้เพื่อนๆ
ให้บุคคลที่รู้จักบ้าง พอเข้าไปค้นในบ้านค่ะ
เจอทั้งครีมทั้งอุปกรณ์งัดแงะอุปกรณ์โทรศัพท์
เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนจะขยายผลแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ
ส่วนที่ขอนแก่นอันนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยเลย
เป็นนางสาวจุฬารัฐเกตลำเนาค่ะคือเธอขี่รถมาแล้วก็จอดรถเอาไว้แบบนี้นะ
หันหลังให้รถแล้วก็กดเงินอยู่ทีนี้เดินกลับมาที่รถเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่จอดรถอยู่ด้านหลังเนี่ยสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
พอมาตรวจสอบภายหลังพบว่าโทรศัพท์มือถือที่เธอใส่เอาไว้ในช่องเก็บของ
ที่มันจะอยู่ติดกับคอรถจักรยานยนต์เนี่ย เธอไม่ได้เอาลงไปตอนกด เงินด้วย รถคนร้าย จอดอยู่ทาง ฝั่งนู้นก่อน
กลับมาตรวจสอบจะหยิบมือถือขึ้นมาดูเอ้ามือถือไม่อยู่แล้ว
เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณนั้น
ก็เห็นเห็นเลยนะคะว่าผู้ชายคนที่สตาร์ทรถออกไปอย่างรวดเร็วนั่นแหละ
ช่องตรงนี้ ล้วงไปเลย
ก็มาเตือนภัยกันนะคะต้องระมัดระวังด้วย
คือลงไปไหนถึงแม้ว่าจะใกล้แค่ใกล้นิดเดียวเองนะ

ไม่ถึงสิบเก้าอะ ใช่ติดตัวไปด้วยคือมันล่อตาล่อใจยุคสมัยนี้นะ
คือหลายคนมองว่าเศรษฐกิจไม่ดี มันก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเยอะ ค่ะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วนะคะ